ติดตามความคืบหน้าของอุบัติเหตุสลด
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุใหญ่รับสงการ
เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน ยี่สิบห้า รอยต่อระหว่างวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม เมษายน
เพราะรถทัวร์สายอุดรวิ่งมากรุงเทพ
ประสบอุบัติเหตุเพลิงลุกไหม้ที่จังหวัดขอนแก่น
ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า ราย แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก
คุณผู้ชมมันมีคลิปเปิดเผยออกมาจากทางกู้ภัย
ขณะที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
จะเห็นว่าผู้รับบาดเจ็บเนื้อตัวถูกไฟคลอก
แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปดูคลิปนี้กันนะครับ ครับมีอุบัติเหตุครับรถไฟไหม้รถทัวร์ครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สดจากหน่วยกู้ภัยพุทธยานสมาคมจุดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
ขณะที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ

ของบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาจำกัดเกิดไฟลุกไหม้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบนอำเภอบ้านแฮด
ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสาม เมษายน
เพลิงสงบเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พบผู้เสียชีวิตคาซากรถทัวร์คันนี้
คือ ห้า คนเป็นผู้ใหญ่ สาม คน แล้วก็เป็นเด็ก สอง คนนะครับ
ทั้งหมดเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของตัวรถครับ
โดยสี่ศพอยู่ช่วงหลังฝั่งขวา
และเป็นจุดเดียวกันกับที่พบเด็กสองคนที่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนอีกศพหนึ่งนะครับก็อยู่ช่วงหน้าของรถนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบชื่อผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคุณ
เพราะคนอื่นยังต้องตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เพราะถูกไฟไหม้ร่างจนดำเป็นต่อตะโกนนะครับ
คนที่สามารถที่จะทราบชื่อก็คือนางสาวสุกัญญาเกรดหอมอายุ ยี่สิบ ปี
ส่วนคนอื่นยังรอตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลนะครับ
แต่ทีนี้ก็มีการขอข้อมูลจากทางบริษัทของรถทัวร์เรื่องของการ
บอกว่าเขาเป็นพี่เขยของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็คือนางสาวปรางทองกาล้อมอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
ซึ่งเสียชีวิตพร้อมกับลูกสาว
คือเด็กหญิงปวรรัฐอายุหกขวบนั่นเองนะครับ
ซึ่งถ้าเป็นญาติผู้เสียชีวิตจริง

เท่ากับเราก็จะรู้ชื่อเป็นสามคนแล้วนะครับ

โดยนายวรพงศ์ได้เล่าให้ฟังบอกว่าหลานสะพ้าย
ได้พาหลานสาวอายุหกขวบนั่งรถทัวร์ไปลงโคราช
เพื่อจะไปฉลองวันเกิดของลูก
เพราะวันที่สิบสามเป็นวันเกิดของน้องปวรรัฐ

โดยทั้งคู่ตีตัวนั่งอยู่ที่ชั้นสองบริเวณด้านหลังรถ
ซึ่งตอนที่ทั้งคู่ขึ้นรถไปจากอำเภอกระนวล
ลุงกับป้าก็พากันไปส่งด้วยตัวเองคุณ
มาทราบข่าวว่ารถประสบอุบัติเหตุ
ก็รีบโทรหาหลานแต่ติดต่อไม่ได้แล้วนะฮะ
กระทั่งมารู้ว่าหลานเสียชีวิตพร้อมกับลูก
ในวันเกิดของลูกสาวนะฮะ
กลายเป็นสามศพที่น่าจะทราบชื่อแล้วนะครับ
แล้วก็ความคืบหน้าช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สิทธิ์ของเราก็
ไปที่บ้านพี่สาวของนางสาวปรางทอง
โดยบรรยากาศที่บ้านมีญาติจากจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็เป็นบ้านเกิดของผู้ตายเดินทางมาร่วม
เพื่อที่จะเตรียมไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์อีกครั้ง
เพื่อจะขอรับศพสองแม่ลูกกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาตามประเพณีนะครับ
แล้วก็ต้องมีการไปเชิญดวงวิญญาณของสองแม่ลูกที่เสียชีวิต
ภายในชั้นสองของรถทัวร์ในวันนี้ด้วย
เพราะว่าชั้นสองของรถทัวร์เพราะว่ารถทัวร์เอาไปถูกจอดไว้ที่สถานีตำรวจนะครับ
เออทีนี้ความคืบหน้าเรื่องของสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
จริงเราก็ไปดูนะว่าเอ๊ะสรุปแล้วรถเนี่ยเขามีการตรวจสอบสภาพ
เขามีการเปลี่ยนยางหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ปรากฏว่ารถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางก่อนจะถึงเทศกาลสงกรานนะ

ทีนี้หลังจากที่ออกมาจากปั๊มแก๊สเนี่ยนะคะ
ถึงช่วงก่อนเข้าเขตอำเภอบ้านแฮดเนี่ย
ยางรถด้านหลังฝั่งขวาเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นไง
แล้วทีนี้มันมีประกายไฟกระเด็นขึ้นมาโดนห้องเครื่องด้านหลัง
ไฟมันก็ลุกไหม้แบบรวดเร็ว
และที่สำคัญเขาบอกว่าในรถเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วย ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเป็นเชื้อเพลิง

เพราะรถมอเตอร์ไซค์นั้นมันมีน้ำมันเบนซินนะฮะ
แต่ทีนี้ตำรวจต้องตรวจพิสูจน์ก่อนนะคุณนะ
ว่าไฟมันไหม้จากล้อเพราะอะไร
ลามไปติดห้องเครื่องซึ่งแน่นอนในห้องเครื่อง
มันก็อาจจะทำให้ก๊าซระเบิดนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอมีรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน
ถูกเก็บไว้ตรงนั้นอีกมันก็เป็นเชื้อเพลิงกันอย่างดีนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับผู้รอดชีวิต
ผู้รอดชีวิตเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟัง
โดยผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นทุกคนก็หลับกันหมดนะฮะ
เพราะว่า รถทัวร์เขาก็ขับ มากลางค่ำกลาง คืน เราก็ ลดจ่าย ค่านี้ ชีพได้แล้ว

กระทั่งมาสะดุ้งตื่นกันตอนที่ได้ยินเสียงตู้ม
ตูมแรกนะหลังจากนั้นรถก็สายไปมา

แล้วก็มองไปเห็นนะครับว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นที่ท้ายรถ
ทุกคน ตกอกตกใจจนกระทั่ง รถทัวร์คันนี้จอดข้าง ทาง ก็รู้สึกว่าโลกใส นะ
ก็พยายามหนีตายกันออกมาจากรถ
โอ้โหคุณมีทั้งล้มมีทั้งเกือบจะเหยียบกัน

ฟังเสียงของผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังนะครับ
ก็คือเรานั่งอยู่ชั้นล่าง รถทัวร์สองชั้น
ก็ไปเปิดประตู รถ น้ำมันบวกแก๊ส
ประกายแก๊สมันแลบเข้ามาในห้องที่
เรานั่งกับน้องผู้ชายที่มาจากอำเภอเดียวกัน

นาทีนั้นคือว่าเราตายแน่แล้วเราตายเราไม่เหลืออะไรแล้ว
อย่างนี้เราเราไม่เหลือแล้วค่ะ
โอ้โหนี่คือผู้รอดชีวิตนะคะ
ส่วนน้องผู้ชายอีกคนนึงคุณอยู่ที่โรงพยาบาล
น้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขานั่งอยู่บนชั้น๒
ช่วงตรงกลางด้านหน้าเนี่ยนะครับกลางกึ่งหน้าเนี่ย

เห็นไฟมันลุกแล้วแล้วก็รถจอดแล้วนะครับ
และทีนี้กลิ่นก๊าซมันเข้ามาเต็มรถเลย
แต่ละคนแทบจะหายใจไม่ออกแทบจะสลบเลยนะครับ
แล้วก็ตอนวิ่งลงมาที่ประตูหน้ามันต้องลงบันไดใช่ไหม
บางคนก็ล้มบางคนก็เกือบจะเหยียบกัน

แต่ผมพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถให้ได้
เพราะไม่งั้นอยู่บนรถหายใจไม่ออกเขาอาจจะตายแน่
จากนั้นเขาวิ่งเข้าป่าทันทีวิ่งให้ห่างรถทันที

แล้วก็จริงได้ยินเสียงระเบิดอีกสองครั้งรวมเป็นสามครั้งนะฮะ
เขารอดมาได้โดยที่เขาก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ขนส่งเขาก็ให้ข้อมูลนะ
มันจะลอยออกทางช่องทางต่างนะมันจะลอยตัวขึ้นด้านบน
ทีนี้มันก็เลยฟุ้งกระจายไปทั่วรถ
ประกอบกับที่บอกไงคะว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ช่องเก็บของด้านหลังด้วย
แล้วมีน้ำมันเบนซินทีนี้พอมันลอยขึ้นไป
แล้วมาเจอความร้อนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไฟมันก็ลุกไหม้
แต่ยังไงก็ต้องรอเรื่องของการตรวจสอบด้วยนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ขนส่งเขามีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ
ก็พบว่ารถคันนี้เรื่องของใบอนุญาต
เรื่องของการต่อภาษีเนี่ยก็คือยังถูกต้องอยู่นะครับ
การตรวจสภาพครั้งสุดท้ายคือ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เอง

สิ้นอายุภาษีก็ยังไม่หมดอายุนะคุณ
อายุภาษี สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า นะครับ
ความเร็วอยู่ที่แค่สี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง
แต่ว่ามีการขออนุญาตในการติดตั้งนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เรื่องของการเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ก็มีเรื่องของการประกันภัยนะครับแล้วก็ทางคอปภเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้
ก็จะเยียวยาสำหรับผู้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตรายละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ส่วนผลการตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ก็ต้องรอหลายฝ่ายมาร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ